มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์กรณีของดาบตี
ดาบตีเป็นตำรวจอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ
ถูกคนร้ายรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
แล้วก็นำร่างของดาบตีมาทิ้งไว้กลางถนน
รถหกล้อวิ่งมาตามทาง
ไม่เห็นก็เลยทับร่างแล้วก็เห็นเหตุการณ์นี้ด้วย
ล่าสุดตำรวจกันคนขับรถหกล้อคันนี้เอาไว้เป็นพยาน
เดี๋ยวจะรอสอบสวนต่อหลังจากนี้อีกทีหนึ่ง
รวมทั้งนำกล้องวงจรปิดจากรถหกล้อเนี่ย
มาเป็นพยานหลักฐานในคดีนี้ด้วยนะคะ
กรณีพบศพดาบตำรวจสมพงศ์ขำชำนาญสิสิน
หรือว่าดาบตีเป็นตำรวจสภ.สำนักทองที่จังหวัดระยอง

ก่อนถึงทางเข้าวัดคลองทุเรียน
ตำบลชากพงอำเภอแกลง
ศพอยู่ในสภาพถูกของแข็งตีเข้าที่กกหูขวา
ตามลำตัวมีแผลเวอะหวะนะคะ
ที่สำคัญมีรอยรถเหยียบที่ร่างด้วย
ขณะที่กล้องวงจรปิดพบว่าประมาณสี่ทุ่มของวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
พบรถ ที่ขนของมาหลังคาสูงเลย
ขับปาดหน้ารถของดาบตีเพื่อจะให้จอด
หลังจากนั้นดาบตีเนี่ยนะคะถูกกลุ่มชายสี่คนแล้วก็เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งคนเข้ามารุมทำร้ายเนี่ย

มืดหน่อยนะแต่มันก็พอจะเห็นแหละ
ก็ทำร้ายจนล้มลงไปบนถนนนะคะนี่อ่าเนี่ยนะคะ
จากนั้นเดี๋ยวจะมีรถหกล้ออีกคันขับตามหลังมา
แล้วก็เป็นจังหวะที่เหยียบไปที่ร่างของดาบตี

ตำรวจนำตัวนายบุรินเนินขุนทศอายุสี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อที่ขับเหยียบร่างของดาบตีนั่นแหละ
หลังจากที่ถูกคนร้ายทำร้ายแล้วก็โยนร่างทิ้งกลางถนนก็นำตัวมาสอบปากคำนายบุรินทร์บอกกับทีมข่าวนะคะวันเวลาที่เกิดเหตุเขาขับรถกลับมาจากส่งของที่ตราด ก็มุ่งหน้า
ของบริษัทที่นิคมพัฒนาอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
คือเขาขับมาเห็นนะคะว่าด้านหน้าเนี่ยมีรถจอดอยู่

คือลักษณะแบบจอดขวางหนึ่งคัน
เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจำลองภาพให้ดูคุณผู้ชมดูไปพร้อมกัน

เพื่อให้สัญญาณรถข้างหลังเนี่ยให้ชะลอความเร็ว
ตอนนั้นในใจคิดอยู่แล้วว่าแปลกใจเอ๊ะทำไมรถอีกคันมันจอดขวางอยู่แบบนี้
ทำไมไม่ไปจอดไหลถนน มีปัญหาจะคุยจะเคลียร์อะไรกัน อืม
ทำไมไม่ไปจอดดีมาจอดขวางอยู่ทำไมตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไร
ก็ขับรถออกไปทางขวา ด้านขวาของถนนนะคะเพื่อจะหลบ
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนขับออกมาแล้วเหยียบอะไรสักอย่าง
แล้วก็ขับเลยออกไปอะค่ะ สะดุดกึ๊กกึ๊กกึ๊กอย่างเงี้นะ
อ่ารู้สึกเหมือนเหยียบทับอะไรไปบางอย่าง เนี่ยค่ะ ครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นรู้สึกไม่เห็นจริงว่ามีใครนอนอยู่
แต่รู้สึกได้ว่าขับรถเหยียบ ขณะนั้นมีเพื่อนที่ขับรถตามมา
โทรมาบอกว่าเห็นอะไรไหมอยู่บนถนนมีคนนอน
ตัวเองก็บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ก็เลี้ยวรถกลับมาดูนะคะ
แล้วก็เห็นว่ามีคนเนี่ยนอนอยู่บนถนนจริง อืม กลับมาเจอจริง
นี่คราบเลือดยังอยู่เลยฮะ พอเจอแบบนั้นเนี่ยเจ้าตัวบอกตกใจมากเลยนะคะ
ก็รออยู่ตรงนั้นแหละรอจนกู้ภัยมาถึงเก็บร่างของผู้เสียชีวิตแล้วก็ขับรถไปที่สำนักงาน
วันนี้เจ้าหน้าที่เชิญตัวมาสอบปากคำนะคะแล้วก็ปล่อยตัวออกไปพร้อมกับรถบรรทุกด้วย
หลังจากนี้จะกันตัวคนขับรถหกล้อคนนี้ไว้เป็นพยานและจะนำกล้องจากหน้ารถไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ